อยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึง
ไปกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันด้วย
พยาว เราเล่ากันมาทั้งปี
ค่ะที่พยาวมีหลายที่หลายทาง
และที่นี่ก็คืออีกหนึ่งที่ที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นไปดูครับ

วัดป่าห้วยบงฮะตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

มันคือศิลปะและจิตวิญญาณ
สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการรวบรวมพลังจิตพลังใจของชาวบ้าน

นี่ไม่ใช่มาร่องขุนค่ะ

นี่คือไปกับสองคู่ซีเมืองพยาวไหมคะ
ใช่แล้วสองคู่ซีเมืองพยาว

นี่คือโบสถ์ที่พระครูอภิญชัยมหาวิระโย
เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยบงท่านนะนะ
ร่วมกับสาธุชนคนที่มีจิตศรัทธา

แล้วสร้างเนี่ยนะโหตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านู้น
เป็นอุโบสถสีขาวสลับเส้นสีทองที่สวยงาม

มีเหมือนท้าเวสุวรรณอยู่ข้างด้วย
โอ้โหมันโดดเด่นเป็นสง่าจริง

ข้างนอกดูสวยแล้วนะทั้งสองสาว

อ่าด้านในยิ่งสวยเข้าไปใหญ่
ใครจะดูเฉพาะข้างนอกล่ะ
นี่ตามสองคู่ซีแห่งเมืองพยาว

ไปไหว้พระประธานนะครับ
ข้างในนี่นะฮะก็จะมีพระเครื่องพระสมเด็จที่ทำจากเซรามิกและพระปกโพศิลปะเชียงแสน
เป็นแผ่นทองเหลืองจำนวนกว่า แปดพันแปดร้อย องค์
คุณเห็นไหมองค์เหลืองเล็กที่ติดอยู่ตามกำแพงโบสถ์

นั่นแหละฮะพระปกโพที่ผมบอกวางเรียงรายติดเอาไว้แบบนี้ แปดพันแปดร้อย องค์ฮะ
ส่วนใหญ่วัดที่เราเคยเห็นนะจะนำแผ่นกระเบื้องหรือกระจกที่มีรวดลายสีสันที่สวยงามมาติดเอาไว้ถูกไหม
แล้วก็จะมีการวาดลวดลายเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า
แต่นี่เป็นอีกแบบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าวัดป่าห้วยบงเนี่ยเป็นวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าวัดป่าพระธรรมยุทธ์นะฮะ
ที่นี่เนี่ยเขาก็ได้เอาพระเครื่องมาติดที่ฝาผนังแทนนะฮะเพื่อให้ดูแปลก
แล้วก็สร้างความน่าแปลกใจให้กับคนที่มาเยี่ยมเยือนที่นี่นั่นเอง
การทำอุโบสถเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีผู้ร่วมสร้างมาด้วยกันเนี่ยเยอะแยะมากมาย
แล้ว พระปกโพที่เนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็มีการเขียนวันเดือนปีเกิดของคนที่มาร่วมด้วย
ช่วยกันสร้างพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ
เขาบอกว่าพอสร้างเสร็จแล้วก็อยากจะให้สาธุชนเป็นการที่แบบว่าได้เข้ามาที่วัดแห่งนี้
มันเหมือนเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งแหละได้เข้ามาดูสิ่งที่สวยงาม
และเข้ามาเนี่ยก็มาทำจิตใจให้สงบมาเข้าวงเข้าวัดทำบงทำบุญก็ว่ากันไป
เสริมสิริมงคลนี่ก็หนึ่งวัดที่จังหวัดพยาวที่แนะนำให้ไปในช่วงปีใหม่นี้ครับ
จริงมีหลายวัดเนาะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวัดสวยกันนะคะ